คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เรานำเสนอคลิปเด็ดคลิปหนึ่งไปที่มีคนขับรถส่งผัก
เขาขับตามรถบรรทุกที่ลักษณะคือบรรทุกท่อเหล็กขวางรถอะ
ไปเจอแถวชุมพรภาพนี้ภาพนี้
จะแซงก็แซงไม่ได้อะ อ๋อเหรอ ตำรวจตามไปเจอ
เอาท่อนี้ไปส่งไซส์งานอยู่สงขาแต่รู้ไหมเขาบรรทุกมาตั้งแต่สมุทรปราการ
โอ้โห สมุทรปราการขับไปส่งถึงสงขลาแล้วคุณผู้ชมคิดดูเส้นทางนั้นน่ะ
รถเขาต้องหลบกันโมโหลานขนาดไหน เกือบพันกิโลนะ
แต่คนขับเขามีเหตุผลตำรวจตามไปเจอ
อันนี้คลิปต้นเรื่องที่เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อวานว่ารถบรรทุกสองคันนี้
เขาบรรทุกลักษณะเหมือนเป็นท่อเหล็กยาวแต่เขาบรรทุกในแนวขวาง
แล้วขับไปบนถนนรถก็จะแซงไม่ได้รถเก๋งก็โดนเบียดเกือบตกถนนไป
คนขับรถที่เขาขับตามเขาก็โพสต์เอาไว้ว่า
คือเขาเองเขาเป็นคนขับรถส่งผักเนอะ

ติดยาวแต่ไม่มีใครกล้าแซง รถผักสายใต้ใครโดดไม่ต้องรีบ
พร้อมบอกพิกัดเป็นถนนสายสี่เก้าหนึ่งอีกประมาณยี่สิบกิโลเข้าอำเภอท่าแซะชุมพรนะฮะ
เมื่อวานตำรวจก็ก็เห็นจากข่าวที่เรานำเสนอไปตำรวจทางหลวงสะเดาสงขรา
ติดตามไปเจอคนขับรถบรรทุกหัวลากทั้งสองคันนี้นะให้มาสอบปากคำที่สภ.สะเดา
คือนายสมพรเป็นคนขับรถบรรทุกคันที่เห็นในคลิป
แล้วก็นายประยูนนายประยูนขับรถบรรทุกคันหน้าสองคนนี้มาหาตำรวจ
สมพรบอกว่าตอนนั้นกำลังบรรทุกไอ้ที่เห็นเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าระบบท่อไอน้ำ
บรรทุกมาจากสมุทรประการ ไปส่งที่โรงงานในอำเภอสะดาว
อุปกรณ์เนี่ยมันต้องวางขวางอย่างเดียวมันบรรทุกตามแนวยาวของรถไม่ได้

ขับรถออกมาจากสมุทรปราการตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ในช่วงกลางวัน
เขาจะขับรถขนของเฉพาะกลางวันกลางคืนจะจอด
เพราะกลางวันคนจะมองเห็นมากกว่าว่ามีอะไรขวางอยู่กลางคืนจะขนไม่ได้

จริงแล้วเขาบอกว่ามีรถนำปิดท้ายด้วยนะ
แล้วจะมีคนคอยบอกตลอดว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างครับ

คือจะมีคนคอยส่งสัญญาณกัน
แต่จังหวะที่โดนถ่ายคลิปเนี่ย
ที่เห็นว่ารถเก๋งสีแดงเขาวิ่งออกไปเหมือนตกถนนเนี่ย
คือจริงแล้วเขาบอกว่า
เขาเนี่ยจะกำลังตีรถไปทางขวาเพื่อแซงจะได้
แต่มาดูเหมือนว่าเขาไปทำให้รถเก่งเขาต้องเบี่ยงหลบไปอะไรแบบนี้
ซึ่งอุปกรณ์ที่บรรทุกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้สูงไปโดนรถเก่งคันนั้นแน่นอน

นะนำของไปส่งเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็ปลอดภัยดีแต่ว่าตำรวจก็ตามไปหาเขา
สุดท้ายตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อเก่าหากำลังดูว่า
สิ่งที่ทำมาเนี่ยมันเข้าข่ายความผิดใดบ้าง
ตอนนี้ก็ลงบันทึกการให้ปากคำเอาไว้ก่อน
เพราะว่ายังไม่ได้มีผู้เสียหายไปแจ้งความเอาผิดแต่อย่างใด
ไม่ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่ก็ฝากเตือนคนขับรถเหล่านี้